กลับมาติดตามเหตุการณ์แบบที่โอ้โห

นะคุณนะเสียวหัวมากเลยเวลาขับผ่านสะพานหรือ
แต่รอบนี้มันไม่ใช่เส้นพระรามสองมันใจกลางกรุงเลยนะ
กลางเมืองเลยฮะเส้นสาธรณราธิวาสนะครับ
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์กำลังจอดติดไฟแดงอยู่คุณผู้ชม
อยู่แท่งเหล็กหล่นตุ๊บลงมา
เกือบจะโดนหัวแล้วนะฮะไปดูคลิปเหตุการณ์ประทึกกันนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมถ้าโดนหัวเนี่ยถึงอะไรฮะถึงตาย ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมมันหล่นลงมาแบบนี้นะฮะ

ตรงนี้คนมาจอดมอเตอร์ไซค์จอดเพียบเลย

ตรงนี้เยอะนะฮะนี่เจ้าของคลิปเนี่ย
เผยแพร่คลิปนี้ในเฟซบุ๊กบอกว่าเป็นเหตุระทึกใจกลางกรุง
ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยระบุข้อความไว้แบบนี้ใจกลางเมืองเลยจ้า
แท็กแยกสาธรณราธิวาสมีวัตถุคล้ายแท่งปูนลนตุ๊บ
โชคดีที่วันนี้ฝนตกมอเตอร์ไซค์เลยเบาบางไม่อย่างนั้นนะ
ปกติแล้วบริเวณตรงนี้จะมีมอเตอร์ไซค์มาจอดรอข้ามแยกแบบ
แน่นเอียดเลยบริเวณที่เราจอดรถคือตำแหน่งเดียวกับคันสีขาว ใช่
ที่วงไว้ในภาพ เส้นทางนะจากสาธรณ์มุ่งหน้าพระรามสี่
เลี้ยวขวาเข้าถนนนราธิวาสวัตถุที่ตกลงมา
คล้ายกับขอบสะพานเขียนไว้แบบนี้เลย
พี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่คือเสียวหัวมากเลย คน่ โพสต์คลิปเขาเขียนแบบนี้ ใช
และความเลิศของพี่เขาคือนอกจากจะเป็นผู้ที่เกือบจะประสบภัยแล้ว
ยังเป็นพลเมืองดีนะคุณนะ ทำไมรู้ไหม ใช่ค่ะ
ลงจากรถมาเก็บชิ้นส่วนไปไว้ข้างทางด้วย
ตอนหยิบตอนยกชิ้นมันใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่สิคุณมันเริ่มเทิมเลยฮะถึงได้บอกฮะถ้าโดนหัวแตกเลยนะ
ตายได้เลยนะแล้วนี่ตรงตึกเอ็มพายแถวนั้น ใช่ครับ
นี่คุณผู้ชมฮะเราคุยกับเจ้าของคลิปเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังบอกว่า
หกโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมมาจอดติดไฟแดงอยู่ตรงแยกสาธรนราธิวาสเนี่ย
แล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าตกลงมาจากไหน
ซึ่งอาจจะร่วงลงมาจากสะพานด้านบนและหากแท่งปูนร่วงลงมาในช่วงที่ฝนไม่ตก
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เขาจอดติดไฟแดงกันเยอะแบบนี้แล้วก็ล้ำเส้นออกไปอีกนิดนึงนะคุณ
อาจจะมีคนถึงเจ็บถึงตายหลายคนนะฮะเพราะปกติจุดนี้จะมีมอเตอร์ไซค์มาจอดติดไฟแดงจำนวนมากเลยนะครับ
เจ้าของคลิปฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลด้วยเพราะหากปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปอาจเกิดอันตรายถึงชีวิต
คุณผู้ชมคลิปนี้เผยแพร่ออกไปหลายคนบอกอีกแล้วอีกแล้วนี่จะให้ตายก่อนหรือไง
ถึงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำนะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คุณผู้ชมพบกับจุดที่แผ่นปูนหล่นลงมา

เรามองขึ้นไปข้างบนส่องกล้องขึ้นไปข้างบนนะฮะ
พบว่ามีแผ่นปูนดังกล่าวหลุดหายไปหลายชิ้นจากขอบข้างบน

นายเอนามสมมุตินะคุณเป็นใครนายเอ
นายเอเป็นคนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดมาแล้วหลายครั้งนะแต่มันไม่เป็นข่าว
โดยแผ่นปูนจะหล่นลงมาตั้งแต่แถวเชิงสะพานสาธรณ์
ตามแนวรถไฟฟ้าแบบนี้เลย
จนมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วที่เป็นข่าวเพราะชิ้นมันใหญ่มาก
กระทั่งเมื่อวานนี้นะฮะยี่สิบสี่สิงหาคมมีฝนตกปล่อย
ในพื้นที่ที่รถมอเตอร์ไซค์เขาจะพากันมาจอดหลบฝนใต้สะพาน
ไม่ได้จอดในช่องจอดรอสัญญาณปกตินะ
ดังนั้นตามในคลิปก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค

โชคดีนะคุณถ้ามีมอเตอร์ไซค์จอดเยอะเนี่ยอาจจะถึงตายนะฮะ

อยากให้มาตรวจสอบนะถึงการก่อสร้างว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า
มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เศษปูนแผ่นปูนมันร่วงลงมา
ที่สำคัญคนใช้รถใช้ถนนเป็นประจำเส้นนี้
บอกว่าโอ้โหไม่ปลอดภัยเลยจริง
ไม่รู้ว่าวันไหนนะที่ไอ้เศษต่างมันจะร่วงใส่หัวกันนะฮะ

มีของร่วงลงมาทีก็ รีบมาเก็บทำความสะอาด ข่าวก็เงียบไปมัน
ไม่ได้ล่วงแค่อันเดียวไง มันล่วงเยอะ
แล้วทีนี้มันเป็นอันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนน
ทุกวันนี้ขับรถไปรถมาก็ระแวง
ว่าไม่รู้มันจะล่วงใส่หัวเราตอนไหน
นี่แหละฮะไม่รู้จะล่วงใส่หัวเราตอนไหนนะ

บางอันมันแหว่ง เออนะฮะนี่เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนบอกกลัวเหลือเกิน หายไปใช่
สักวันหนึ่งพวกเขาอาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้
และอยากให้ตรวจสอบจุดอื่นด้วยนะคะไม่ใช่จุดนี้จุดเดียวนะ
ถ้ามันเคยเกิดเนี่ยจุดอื่นมันอาจจะเคยเกิดเหมือนกันนะคะ
ใช่นะครับขอบคุณเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์ด้วยเป็นผู้หญิงนะ
เป็นผู้หญิงที่โพสต์ไว้นะฮะ